อัปเดตกันต่อนะคะกับข่าวของพิธีกรชื่อดังค่ะพี่หนุ่มกัญชัยที่ออกมาประกาศกักตัว๑๔วันนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่หนุ่มแกไม่ได้ติดโควิดนะคะแกเป็นแค่ผู้สุ่มเสี่ยงสูงเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะช็อกสองเด้งจริงค่ะจนพี่หนุ่มต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงแบบนี้เลยนะคะคือเดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะคือตอนแรกเนี่ยหลังจาก

ไปทำงานในสตูดิโอแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีผู้ป่วยติดโควิด

ก็เลยโทรแจ้งพี่หนุ่มช่วงดึกของวันที่เก้า

กระทั่งนะคะจนล่วงเลยมาเป็นวันจันทร์

ภูมิกับคนนั้นนะคะก็โทรมาแจ้งว่า

กลายเป็นผู้เสี่ยงสูงนั่นเองนะคะ

แล้วก็ชี้แจงว่าขอกักตัวนะคะ
ทั้งหมดสิบสี่วันตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคม
จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะคะกรกฎาคมค่ะ

ด้วยความที่เป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้วนะคะ

หน้ากากอนามัยตลอดสองชั้นเลยคุณผู้ชม

แล้วก็แกเป็นคนที่แบบตรวจสวอปตลอดเวลาอยู่แล้ว

คือแกก็เตรียมตัวงานชิ้นใหม่เลยเนาะ

ปรากฏว่านะคะผลตรวจล่าสุดวันนี้นะคะ

ไม่ได้โกรธหรือว่าโทษภูมิกับท่านนั้นนะคะ
เพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ส่วนไทม์ไลน์ค่ะเดี๋ยวจะไล่ชี้แจงอีกทีนะคะ

แล้วก็ขอให้ผู้ใกล้ชิดวงสองสังเกตอาการค่ะ
โดยจะพักงานหน้าจอทั้งหมดค่ะ
รวมไปถึงรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์สอบถามพี่หนุ่มก็คือยังไม่รับโทรศัพท์
แต่ว่าเมื่อสักครู่นะคะพี่หนุ่มให้สัมภาษณ์กับพี่หมวยนะคะ

ก็คือถามว่าแกเหงาไหมแกก็บอกว่าเหงาอยู่ช่วงนี้
เพราะว่าปกติทำงานตลอดเลยมันมีช่วงท้ายนะคะ
ก็เหมือนแบบคุยเล่นกันพี่หนุ่มอาการเป็นยังไงนะคะ
หนุ่มอัปเดตอันนี้เป็นข้อมูลนะคะ
เมื่อสักครู่เราดูรายการมาแล้วเราเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ
พี่หนุ่มบอกว่าเอาจริงวันนี้ตื่นขึ้นมา
ปวดหัวเจ็บคอน้ำมูกไหล
คิดว่าเป็นหวัดกินพลาไปแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อละรอฟังผลอีกสามวันจะมาอีกสามวันจะตรวจอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ค่ะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไง
แต่เข้าใจได้นะเวลาเรารอผลออกมาเนี่ย
มันจะมีอาการนะเกิดจากความเครียดของเราด้วย

ทำให้ข้างในร่างกายเราปั่นป่วนอะไรแบบนี้ ใช่
คือตอนนี้แกก็แยกออกมาอยู่คนเดียวอยู่ในห้องคนเดียวเลยนะคะ
คือไม่ได้เจอภรรยาแล้วก็ลูกด้วยค่ะ
แล้วก็แกก็เหงาแหละแกก็บอก
ก็ถามว่าเออพี่หนุ่มไลฟ์สดไหม
เอาพูดตรงแกตอบได้แต่ในแชทไลน์อย่างนี้

บอกว่าเดี๋ยวให้พี่แบบไปตรวจมั่นใจก่อนละกัน
อาจจะให้แบบว่าถ้ามันมั่นใจรอบแรก
ให้ทีมงานมาติดตรงติดตั้งอะไรอย่างนี้

พี่หนุ่มก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ